มาแล้วในช่วง นี้แล้วก็อยู่กับเราแล้วด้วยนะครับอาจารย์ป่อนางฟ้าเลข ค่ะ

มีอะไรมาฝากคะ สำหรับกับการกลับมาวันนี้ก็เลยอยากจะมีสิ่งที่ทำให้สบายใจ
รู้สึกว่าเป็นกำลังใจเล็กน้อยนะคะ
ก็ในเรื่องของการตั้งชื่อไลน์
การตั้งชื่อไลน์เนี่ยก็มีคนถามว่า
ตั้งยังไงเขียนชื่อเราแล้วเราจะมีพลังอะไรยังไง
มันเกี่ยวข้องกับหมายเลขโทรศัพท์ที่ใช้ยังไงฮะ
ไลน์เนี่ยเอาจริงๆก็ไม่ถึงขั้นกับเกี่ยวข้องกับเบอร์โทรศัพท์
นะคะเพราะว่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งเป็นอีกชื่อหนึ่ง
ซึ่งไลน์เนี่ยตามปกติคนทั่วๆไปเนี่ย
วิธีการตั้งชื่อไลน์ก็ต้องมีอักษร
อักษรคือชื่อเราส่วนมากจะเป็นชื่อเรา
หรือว่าชื่อทางการค้า หรือชื่อผลิตภัณฑ์ที่เรากำลังจะขายเนาะ ครับอา
แล้วก็การที่เราจะนำเลขเข้ามาใช้เพิ่มเติม
ถือว่าเสริมพลังกันเข้าไป

ใช่ค่ะ แต่ว่าการที่มีตัวอักษร
เราจะยกเรื่องโหราศาสตร์ในการตั้งชื่อเข้ามาใช้
นะคะเพราะว่าปกติการที่เราตั้งชื่อเนี่ย

วันนี้จะขอยกตัวอย่างของน้องนิวนาวเลย
นี่ คิดตัวอย่างมาดีมาก ดีมาก

การตั้งชื่อเราอย่าไปตั้งชื่อให้มันยาวมาก
คนจะจำเราไม่ได้เราตั้งสั้นไปเลย

อย่างนิวนาวก็ตัวเดียว เอานิ้วเอานิ้วก็ยังดี
ให้มันมีชื่อหน่อยน้องใบตอง ค่ะ แล้วเราก็มาดู
กันว่าถ้าเป็น New Now เราขอ ตั้งว่า New สองสี่หนึ่ง เพราะอะไร อาจารย์ถึงตั้งแบบนี้นะคะ ครับเพราะอะไรคะ

สองสี่หนึ่งเนี่ยนิวนาวเป็นผู้ประกาศ
และเป็นผู้ประกาศที่ควรจะต้อง
ยังได้ทำรายการที่เหมือนกับมีบทสรุปอะ
พูดแล้วไม่เยินเยอะค่ะ

แล้วพอผลรวมออกมาเป็น ยี่สิบสาม อีก
เป็นเรื่องของอะไรติดตาตรึงใจ

คือผลลัพธ์ของเลขที่เราวิเคราะห์ออกมาแล้ว
เท่าไหร่ก็จะมีความหมายแตกต่างกันไป

ถูกต้องอย่างนี้นิวใช้อันนี้ไปเลย
งั้นเปลี่ยนตอนนี้เลย ขอใช้ด้วยได้ไหมชื่อนี้
เป็นอาชนะยี่สิบสาม

กับน้องใบตองด้วย ค่ะแต่ว่าถ้าน้องใบตองเนี่ย เป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยฮะ
เราจะรู้ว่าเธอเป็นแม่ค้าออนไลน์
ที่ดูแลเกี่ยวกับการขายของสวยงามนะ

ตอนนี้นะคะ แอบแอบรู้มาว่าใบตอง ใช้ใช้ชื่ออักษรว่า สต๊อกเลยเหรอคะ ค่ะ

หกสองเก้าค่ะ ลองเขียนดีไหมคะ ขอดูหน่อยได้ไหมมีไหม

แล้วทำไมอาจารย์ถึงเลือกใช้ หกสองเก้า ให้กับใบตอง
เพราะว่าใบตองเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของความสวยงาม
เป็นเรื่องแบบเจรจาภาธีวาธศิลป์ดีพูดได้เงินได้ทอง

และยังสองเก้าเป็นเรื่องของศิลปะการแต่งตัวอีก

แล้วพอผลรวมออกมาได้ยี่สิบหก

คือโอ้ยพูดจาได้เงินเป็นแบบเป็นกรอบเป็นกรรม

แล้วก็เป็นเรื่องของความอ่อนหวานอบอุ่น
ใครคุยด้วยก็อยากซื้อของกับเขาอะ เห็นไหมล่ะคุณชนะคุณต้องมาคุยกับดิฉันเยอะ ค่ะ คุยกับคุณแล้ว ขอยืมเงินได้

ชื่อไลน์มาหลายคนเลยนะคะ
แรกค่ะอาจารย์ ค่ะเนี่ยอาจารย์ก็
เขาชื่ออะไร ชื่อชื่อคุณกิเลนหรือเปล่าคะ K I L A N C E เอาเป็นว่าขอเรียกคุณกิเลนก่อนแล้วกัน

สำหรับคุณกิเลนนะคะผลรวมออกมาจากชื่อเนี่ย
ก็ได้ได้อยู่ที่ยี่สิบนะคะ
แล้วอาจารย์อยากจะเสริมเลขหนึ่งห้าเข้าไปให้เขา

ใช่อย่างคุณกิเลนเนี่ยกลายเป็นกิเลน
เนื่องจาก หนึ่งห้า เป็นเรื่องของความละเอียดรอบคอบด้วย

ก็กลายเป็นกิเลนหนึ่งห้านะคะสำหรับชื่อนี้
เติมหนึ่งห้าเข้าไปแค่นี้เองไม่ยากเลยแล้วคุณกิเลน ท่านต่อไป
ท่านต่อไป ชื่อยาวมากอาจารย์แอบตัดเลย
เพราะว่าการมีชื่อลายยาวมากไม่น่าสนใจ
ไม่น่าจดจำคือถ้าสั้นแล้วมันจำง่าย
เมซี่เมซี่นะคะอาชีพพนักงานขาย
อาจารย์เลยแอบเปลี่ยนเป็นคุณซี่ไปเลยดีกว่า
เอส วาย เลย เอาเมเมออก

แล้วตามด้วย สองสี่ห้า นะคะ
เพราะว่าพอซี่ตามด้วยสอง สี่ ห้าแล้วเนี่ย

ถ้าตามด้วย สอง สี่ ห้า เนี่ยแล้วการเป็นพนักงานขายเนี่ย
ขายด้วยความมีเอ่อมีความไหลลื่น พูดจาดีครับ
แต่สรุปแล้วก็คือปิดการขายได้ด้วยเลข สี่
เพราะเหตุว่าเรามีเหตุผลที่เราจะอธิบายให้ลูกค้าฟัง
ผลรวมนะคะอาจารย์ ผลรวมออกมาเป็น สิบห้า ค่ะ
เป็นเลขความละเอียดแล้วก็ผู้ใหญ่เมตตานะคะ
คุณผู้ชมก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ
วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ปอมากเลยค่ะ